ลุงเนี่ยก็ไปกับหลานพาหลานนั่งเรือไป
หลานชายอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเองนะคะ
หลานพาไปจะไปวางลอบ

เสร็จแล้วปรากฏว่าหลานพลัดตกลงไปในคลอง

แล้วหลานขึ้นมาบนเรือได้แต่ลุงหายไปค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะโชคดีนะคะที่ตัวหลานปลอดภัย
อายุห้าขวบแต่คุณเชื่อไหมว่า
พอตัวเองอยู่บนเรือเหมือนพายเรือไปเรื่อยแล้วไปเจอชาวบ้านมาช่วย

แต่ตอนนี้กำลังช่วยกันหาลุงคนนี้อยู่ค่ะ
กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะคะนำกำลังไปค้นหา
พอรับทราบว่ามีคนตกน้ำศูนย์หายไป
อยู่ที่บริเวณบ้านด่านเก่าที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเมื่อวานสักประมาณสายสาย
ที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยเป็นซอยนะคุณผู้ชมเล็กแต่เข้าไปเนี่ยสักแปดร้อยเมตร
คุณผู้ชมจะไปเจอคลองนี้มันเป็นคลองบ้านด่านเก่า

ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการดำน้ำลงไปดำน้ำในคลอง
ค่ะเหล่าบรรดายาดครอบครัวก็ยืนรอ
แล้วเนี่ยหลายคนยืนรอให้มีปฏิหารให้หาร่างเจอ
คนที่ศูนย์หายไปทราบชื่อต่อมาคือนายนิวัฒน์ค่ะศิลาอาจ
อายุประมาณสักห้าสิบปีแล้วนะคะ
ทางด้านของพี่สาวนายนิวัฒน์เล่าแบบนี้
น้องชายมีอาชีพวางรอบไปดักปูขาย
แล้วก็จริงจะมาแบบนี้ทุกวันนะ
มากับหลานชายนั่นแหละหลานชายห้าขวบ
เขาสนิทกันมากแม้ว่าจะเป็นลุงกับหลาน
แต่เลี้ยงดูแลกันเหมือนพ่อกับลูกเลยด้วยซ้ำ
ก่อนเกิดเหตุก็เนี่ยแหละมีการนั่งเรือกันมา
แล้วจังหวะว่าหลานตกลงไป
แล้วลุงก็เลยพยายามจะลงไปช่วย
พอช่วยหลานขึ้นมาบนเรือได้ปุ๊บ
ตัวเองจมน้ำหายไปค่ะ
ความหวังขอ ขออย่าให้เป็นอะไร
ขอให้ไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะได้ช่วยเหลือได้
คุณผู้ชมคืออย่างน้อยหลานเนี่ยรอดแน่แล้วจริงเด็กนั้นก็ยังเด็กมาก
ตามข้อมูลผู้สื่อข่าวบอกแบบนี้ว่าหลานเนี่ยเขาก็ฉลาดนะคุณ
อาจจะมากับลุงจนบ่อยเลยรู้ว่าจะพายเรือยังไง
แล้วเขาก็เหมือนพายไปเรื่อยจนกระทั่งไปเจอพลเมืองดีชาวบ้านแถวนั้น
ก็เลยมาช่วยแล้วก็เอาขึ้นมาจากเรือได้
กู้ภัยของสว่างตราดสามค่ะเขตอำเภอเมืองคุณเจรวัตรบอกแบบนี้
นำชุดกำลังประดาน้ำไปช่วยค้นหาแล้วนะคะ
อุปสรรคก็มีเพราะมันก็เป็นช่วงน้ำลง
แล้วน้ำสีคุณผู้ชมลองดูสีค่อนข้างจะขุ่นค่ะ
ก็ต้องให้ชุดประดาน้ำค้นหาแบบเรียงหน้ากระดานกัน
แล้วแถมยังมีฝนตกลงมาอีก
ถ้าฝนตกหนักก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการค้นหาเพิ่มขึ้นไปอีก
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังไม่ยอมแพ้และยังไม่หยุดนะคะ
ยังคงเร่งค้นหาอย่างต่อเนื่องค่ะ ครับผม
ขอให้มีปฏิหารขอให้เจอคุณลุงที่สูญหายไปตอนนี้นะครับ